คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายกเศรษฐาพร้อมคณะรัฐมนตรีได้เข้าถวายสัตว์แล้วนะครับ
เช้าวันนี้เจ้ากระทรวงแต่ละท่านก็คึกคัก
ในการที่จะเข้ากระทรวง
รวมถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โหแต่เช้าเลยนะฮะ
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้ววันนี้ก็ต้องจับตามอง
การประชุมคอรมอลนัดพิเศษของรัฐบาลเศรษฐานหนึ่งด้วยนะครับ
นี่ฮะนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
เป็นทั้งนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ก็เดินทางออกจากบ้านพักเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ถึงธรรมเนียบรัฐบาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ด้วยรถคันนี้ที่หลายคนเอาไปซื้อเลขท้ายหมดแล้วนะฮะ
ทันทีที่มาถึงนะครับนายกรัฐมนตรีได้พักผ่อนอิริยบท
ภายในตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็เชิญรองนายกรัฐมนตรีทุกคนเลยนะฮะ
ขึ้นไปศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันนะครับ
ก็มีนายปานปรีพหิตธานุกรนะฮะ
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
นายอนุทินชาญวิริกูลรองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายพิรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นะครับ
รองนายยกรัฐมนตรีและก็รมวกระทรวงพลังงาน
คนตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณนะฮะ
รองนายยกแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์นะครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีพาณิชย์
นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายยกรัฐมนตรี
อกจากนี้ยังมีนางพวงเพชรชุนละเอียดนะครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
จากนั้นนะฮะนายกศักระพระพรมที่ยอดตึกไทยคู่ฟ้า
ซึ่งผู้นำรัฐบาลทุกคนจะให้ความนับถือกับพระพรม
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วก็มีการถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลือง

แล้วก็ได้หันมาดูทิวทัศน์บริเวณโดยรอบของธรรมเนียบ
เพราะว่าพระพรมจะอยู่เหมือนบนดาดฟ้านะครับ
นายกก็ใช้โอกาสนี้ในการมองทิวทัศน์รอบธรรมเนียบ
ก่อนจะหันมาโบกมือทักทายสื่อมวลชนนะฮะ

นี่แหละครับโบกมือทักทายสื่อมวลชนนะฮะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินลงมาพร้อมกับรองนายก
เข้าไปนั่งที่ห้องทำงานเป็นพิธี

ก่อนจะลงมาศักระพระภูมิเจ้าที่สารตาสารยาย

หลังจากศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ
หันมาบอกผู้สื่อข่าวบอกว่าสบายใจ
และได้ขอพรให้คุ้มครองปกป้องบ้านเมืองในทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นภัยเศรษฐกิจภัยสังคมภัยความแตกแยก
พร้อมระบุนะฮะว่าเตรียมนโยบายไว้เรียบร้อยพร้อมจะแถลงนะครับ
จากนั้นนายกได้นำคณะรัฐมนตรีเดินเข้าตึกบัญชาการ
เพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษเวลาเก้าโมงนะครับ
วาระการประชุมในวันนี้จะเป็นการพิจารณา
จัดทำคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา
เรื่องของการแถลงนโยบายเราได้ใบเหมือนใบแถลง

อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะถอดเนื้อความจากใบแถลงมาอ่านให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้ได้พูดคุยกับคณะรัฐมนตรี
เป็นครั้งแรกก็ไม่ได้สั่งการอะไรนะครับ
แต่ให้แนวทางการทำงานของรัฐบาลโดยยึดหลักกฎหมาย
และให้ดูเรื่องการจัดสรรงบประมาณให้ดี
พร้อมกับเปิดเผยว่าจะประชุมคอรมอลอย่างเป็นทางการนัดแรก

ส่วนนี้เป็นภาพของนัดพิเศษนะคุณนะ

นายกยังย้ำนะฮะว่าให้คอรมอให้เกียรติข้าราชการเวลาสั่งการ
เพราะว่าข้าราชการเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องเป็นธรรม

แล้วก็ยังชี้แจงกรณีในคำแถลงนโยบายรัฐบาล
ที่ไม่มีเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
บอกว่าเป็นคำแถลงกว้างก่อน
ที่รัฐบาลจะดูแลเรื่องการขนส่งทั้งหมด
ส่วนรถไฟฟ้าต้องเชื่อมต่อทุกสายโดยใช้บัตรใบเดียว
ซึ่งต้องมาดูว่าค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมควรเป็นกี่บาท
จะใช้งบประมาณในการชดเชยเท่าไหร่

ต้องพูดคุยกันหลายหน่วยงาน
ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับฟังเสียงนายกรัฐมนตรี
หลังจาก ที่มีการประชุม คอรมอนัดพิเศษ เรียบร้อยนะฮะ ในเรื่องของรถไฟฟ้านี่เราก็ต้องมาดูว่าเรา ต้อง
คือเป็นคำแถลงกว้างๆ
เพราะเราจะดูเรื่องของการขนส่งทั้งหมด
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางบกทางราง
ในเรื่องของรถไฟฟ้านี่เราก็ต้องมาดูว่า
เราต้องเอ่อเชื่อมต่อทุกสายเข้ากันนะครับแล้วก็ต้องใช้บัตรใบเดียวให้ความสะดวก แล้วดึงเรื่องทั้งหมดกลับมา
ดูว่า ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมจะเป็นเท่าไหร่
รัฐบาลจะต้องมีการชดเชยจุนเจือเท่าไหร่นะครับ

แต่นี่อยู่บรรจุไว้เป็นเรื่องคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ

ทางท่านรัฐมนตรีสุริยะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ

ทราบว่าทุกเรื่องเร่งด่วนหมดนะครับ

วันนี้ภารกิจคือนายกรัฐมนตรีประชุมคอรมอลนัดพิเศษ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับ
ไปดูเจ้ากระทรวงท่านอื่นที่เมื่อเช้าก็เข้ากระทรวง
ก่อนที่จะมาที่ธรรมเนียบในการประชุมคอรมอลนัดพิเศษกันบ้างไหมฮะ

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าตอนนี้เตรียมบุคลากรเอาไว้ทุกกระทรวง

ก็จะต้องตั้งคนเข้ามาทำหน้าที่ทุกตำแหน่ง
และจะสานต่อนโยบายการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ครับ คิดไว้ไหมคะว่าจะทำอะไรให้กับประชาชนเป็นอันดับแรกหลังจากที่เข้ามานะคะ

น่าจะกำกับกรทมเองด้วยป่ะครับ
รัฐมนตรีว่าการที่กำกับทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับ
รัฐมนตรีช่วยก็มาช่วยกำกับนะครับ
แล้วเรื่องสายสีเขียวก็จะดูเองด้วย
ก็ต้องดูทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยครับ
ในขณะเดียวกันนะคะคุณชาดาไทเศษค่ะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็บอกแบบนี้สั้นๆนะคะว่า
เดี๋ยวจะเข้ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยพร้อมกับคุณอนุทินในวันพรุ่งนี้นั่นแหละ
นักข่าวก็เลยถามถึงการปฏิบัติหน้าที่ในกระทรวงเนี่ย
คุณชาดาตอบสั้นเลยสั้นบอกใจเย็น

คือสองท่านนี้นะทั้งรัฐมนตรีมหาทัย
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยคือมธหนึ่งกับมธสองเนี่ยนะ
ยังไม่ได้เข้ากระทรวงแต่ว่ามาประชุมคอรมอลนัดพิเศษก่อนเลย
แต่ว่ามีคนหนึ่งที่เข้ากระทรวงไปแล้ว
เดี๋ยวนายแพทย์ชนละนานก็ยังไม่เข้า
แต่ว่าเดี๋ยวมีร้อยเอกธรรมนัฐเข้ากระทรวงไปแล้ว

ทีนี้เรื่องของหมอชนน่านกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
นายแพทย์ชนน่าศรีแก้วเนี่ยก็แน่นอนแหละ
ว่านั่งตำแหน่งว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็พูดถึงเรื่องของการยกนโยบายสาธารณสุขเนี่ยจะให้ดียิ่งขึ้น
พูดถึงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
บอกว่าน่าจะให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
และอาจจะเป็นเรื่องการใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น
แต่ให้รักษาได้ทุกที่ค่ะ ค่ะ